กับเรื่องราวของการเปิดตัว
เพื่อโหมโรงในระดูการแข่งขันใหม่ที่จะเริ่มขึ้น
แล้วก็มีนักเตะไทยเดินทางไปค้าแข้งอย่างที่เราทราบ

มีโอกาสนะครับได้ให้สัมภาษณ์
ซึ่งเมื่อวานนะครับห้านักเตะที่เดินทางไปเล่นนะครับ

ธีรทรบุญมาทันของวิโซโกเบ

เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียว

ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว

แล้วก็เป็นพี่น้องกันในทีมชาติ

ในนัดเปิดระดูการที่ซานเฟชเช่นะครับ

ในวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้

เอาไว้ล่วงหน้าในเกมนี้ด้วยครับ

ที่เราได้เจอกับศูนย์หน้าที่คมของไทยอะไรอย่างนี้